อย่างซอยจุ ซอยเงียบที่คุณชนะบอกนี่นะ
บอกเลยว่าต่อให้เป็นซอยเงียบซอยจุเบานะคะ
แต่ต้องบอกดังเลยว่าอร่อยล้ำจริงค่ะ
ร้านนี้เขาไม่ธรรมดานะเขามีวิธีการเสิร์ฟแบบไหน
รอดูกันค่ะไปที่ป่าย่าคาเฟ่แพะนี่ดูร้านเขาก่อนมีเอกลักษณ์
เพราะว่าไม่ใช่แค่มากินอาหารอร่อยคุณยังได้มาดูการเลี้ยงแพะด้วย
เออน้องแพะนี่แหละค่ะอยู่ที่หมู่สองบ้านทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ
บรรยากาศแบบว่าชิวตามธรรมชาติริมทุ่งนานรับลมสบาย
และยังมีคอกแพ้ให้เราได้มาดูความน่ารักของน้องแพ้เหล่านี้ด้วย
ส่วนร้านนี้นะคะเขาบอกว่าเปิดเป็นร้านลาบร้านอาหารอีสานทั่วไป
แต่ความที่พิเศษก็คือ
มีเมนูเนื้อที่ไม่เหมือนใครและเป็นแห่งเดียวในยะโสธร
หรือชุดซอยจุหน้าเขียง
เวลาเขาเสิร์ฟมาเนี่ยเอามีดมาแล้วก็เอาเนื้อมาเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็มีเขียงให้
คือคุณมาซอยเองเลยจ้า ซอยเองจะซอยบางซอยหนาซอยแบบไหนแล้วแต่ชอบเลยนะคะซอยเองเลย
ส่วนวัตถุดิบก็ตามที่เห็นเนี่ยนะคะก็จะมีเครื่องในมีเพลี้ยมีดีวัวมีเนื้อวัวสด
ตับวัวสดเลยค่ะ พร้อมกับเครื่องปรุงหั่นให้ดีเอาเองตามใจชอบเลยนะคะ คือทำเองเลย
น้ำจิ้มก็แล้วแต่คนประกอบเอาเองเลยจ้าปรุงเอาเองที่ร้านยังมีเตาถ่านเตาแก๊สเอาไว้ให้บริการด้วย
เรียกว่าตามใจฉันตามใจเธอเลยค่ะเจ้าของร้านป่าย่าคาเฟ่แพ้คือคุณชาตรีศรี ภัย นะคะขอ ให้ให้
บอกว่า เขาเองเนี่ยก็มีทุนเดิมอยู่แล้วในเรื่องของการทำมาค้าขายนี่แหละทางร้านเนี่ยทำเขียงเนื้ออยู่แล้ว
ก็คือขายเนื้อเนาะก็เลยต่อยอดมาเป็นร้านแบบนี้ดีกว่าเอาใจคนชอบกินเนื้อนะคะ
ครับ ยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมที่ร้านเขาเนี่ยนะยังมีเมนูพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ คือ
เนื้อสไลด์ย่างเนยค่ะเป็นแบบแนวทันสมัยย่างเนยย่างเนย
นะเผื่อใครชอบแบบสุกหน่อยหอมเนยด้วยหั่นกันเองเลยนึกว่าเยลลี่
เออมันดึงดึงเลยตับตับสดตับสดเออส่วนรายการเมนูเนื้อนี่นะคะ
เขาก็มีบริการเหมือนร้านทั่วไปเนาะก็ใครอยากกินแบบเป็นจานเสิร์ฟมาเลยก็มีเหมือนกัน
ส่วนเมนูชุดขันโตกนี่นะคะอยู่ที่ชุดละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทอืม
ชุดเล็กสามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะลูกค้าที่ชอบทานเนื้อ
สามารถสั่งจองมาก่อนได้นะเพราะบอกเลยว่าเขาขายดีจริง
โทรไปก่อน ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ หก ห้า นะคะ
โทรไปจองไว้ก่อนหรือว่าจะเข้าไปดูในเฟซบุ๊กร้านป่าย่าคาเฟ่แพะก็ได้
ร้านเปิดทุกวันสิบโมงเช้าถึงสามทุ่ม แน่นอนสิคะ ถึงขั้นต้องโทรจองเลยนะ
อยากหั่นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กไงหั่นเลย เต็มที่ แล้วแต่ จ้า